ใช่ค่ะยังอยู่ที่กันที่เรื่องของระเบิดนะคะ
อย่างที่ได้บอกไปว่ามีการส่งต่อข้อความในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะ
จากเรื่องของเพจที่แอบอ้างชื่อนายก
แล้วก็เรื่องของการจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วเนี่ย
ยังมีประเด็นเรื่องของที่มีการกล่าวพาดพิง
ถึงอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัฒน์นะคะ
ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเกิดเหตุระเบิดครั้งนี้

สัปดาห์หน้าจะมอบหมายให้ทนายความไปแจ้งความเอาผิดผู้ที่ทำแบบนี้แล้วนะคะ
ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์ค่ะ
ก็มีการสั่งการบอกให้อดีตสอสอในพื้นที่เนี่ย

แล้วก็ดูแลช่วยเหลือผู้ประสบเหตุด้วยค่ะ
นายองค์อาจคล้ามภัยบูลรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ก็ได้กล่าวถึงการก่อวินาศกรรมเจ็ดจังหวัดทางภาคใต้
บอกว่านายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ได้ประสานกับอดีตสอสอของพักในทุกพื้นที่

พร้อมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสีย

นายอภิษฎก็ได้โทรศัพท์ไปให้กำลังใจ

ขณะที่นายชวนหลีกภัยก็ได้เดินทางไป
เยี่ยมผู้บาดเจ็บที่จังหวัดตรังแล้วค่ะ นอกจากนี้นายอภิสิทธิ์ยังขอให้
อดีตสอสอในพื้นที่ช่วยกันสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในทุกรูปแบบ
และพรรคประชาธิปัตย์ขอเชิญชวนคนไทยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการหาเบาะแสคน
ร้าย เพื่อนำตัวมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ค่ะ ด้านของนายนพดลปัทมะอดีต
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและแก่นำพักเพื่อไทย
ก็ได้กล่าวถึงการแสดงความคิดเห็นของบางฝ่ายนะคะที่ระบุว่าเหตุวางระเบิดครั้งนี้
เกี่ยวกับการเมืองหรือการทำประชามติ ทั้งๆที่กระบวนการสืบสวนสอบสวนยังไม่ได้ข้อยุติ
ไม่ควรด่วนแสดงความคิดเห็นและกล่าวหากันไปมาบนพื้นฐานของความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการส่งต่อข้อความกันในสื่อโซเชียลนะคะว่า
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้
ซึ่งถือเป็นการใส่ร้ายและหมินประมาทบุคคลอื่น
ด้วยความเท็จผ่านระบบคอมพิวเตอร์

ไปแจ้งความต่อตำรวจในสัปดาห์หน้า

แก่นำพักชาติไทยพัฒนาก็มองว่า
เมื่อการทำประชามติผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
รัฐบาลคอสชเองก็ควรผ่อนคลายให้พักการเมือง
ทำกิจกรรมการเมืองก่อนเวลาเลือกตั้ง
เพราะตามรถแมพแล้วเหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเศษ

ก็บอกว่าทางพักเองยินดีหากคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
เชิญไปให้ข้อมูลประกอบการร่างกฎหมายสำคัญต่อการเลือกตั้ง
ส่วนประเด็นการประกาศตั้งพักประชาชนปฏิรูป

และชูประเด็นสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีในระบอบประชาธิปไตย
ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับประชาชนค่ะ